ว่าเราจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ใดก็ตาม
แต่ว่าเราจะต้องไม่พลาดเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่าเจ้าพ่อเลขเด็ดของเราพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
มาแล้วจ้ามาไวนะ
ต้องมีสักวัน ใช่รอมานานแล้วโอ้
พี่มนต์สิทธิ์มาแล้วค่ะไม่เคยหยุดโพสต์
เอาใจนักเสี่ยงโชคกันสักนิดหนึ่ง
งวดที่แล้วเนี่ยเสี่ยงชีวิตรูปนี้เลย
ปีนต้นไม้เพื่อจะไปตามหาเลขเด็ด
ไม่รู้เลขเด็ดหรือไข่มดแดงอยู่สูงขนาดนั้น อีสานเขาอะ

ปีนจนดากสวด

อย่างนี้ประมาณนั้นนะคะ

ซื้อมาเยอะก็คือถูกลอตเตอรี่เยอะในงวดที่ผ่านมา
งวดนี้ก็เลยอ้าวซื้อเยอะแล้วกัน

บอกอย่างนี้ใครชอบเลขไหนก็ตัดเอานะครับ
ตามด้วยตัวเลขบนหน้าจอเมื่อสักครู่นี้
ดูที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือ
คือนอกจากนี้ก็ยังมีรูปนี้ที่ถือในมือเนี่ยเป็นลอตเตอรี่แบบชุด
ชุดชุดละยี่สิบใบ

แต่ว่าตัวเลขในลอตเตอรี่ที่ถือกับเลขที่โพสต์
บอกว่าชอบทำไมไม่ตรงกันคะพี่

ปวดหัวไปหมดแล้ว

เพราะว่าเจ้าพ่อเขาก็โพสต์ทิ้งท้ายเอาไว้
ต้องหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ
ทำงานเท่านั้นที่จะได้เงินเห็น
เห็นอันนี้เป็นแค่แนวทางมาให้เท่านั้น

ไม่มีใครรวยทางรัฐเพราะฉะนั้นแล้วอยากที่จะรวยเนี่ย
สิ่งสำคัญเลยก็คือขยันทำมาหากินเราได้เงินแน่
เพราะฉะนั้นพึ่งดวงพึ่งอะไรต่างแบบนี้
มันเป็นแค่ลาบลอยมาแล้วก็ไป
โชคลาภนะคะก็ว่ากันตามจังหวะนะคะ

รอดูเขาเรียกว่ามาก่อนมีสิทธิ์ก่อนเนาะ